ตามความคืบหน้ากันหน่อยค่ะกรณีนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ
เขาโพสต์ภาพเป็นคลิปนะคะแล้วก็มีข้อความในเฟซบุ๊ก
บอกว่าชุมชนที่อยู่ใกล้กับหอพักของทางมหาวิทยาลัย
จัดงานบวชแล้วก็เปิดเพลงเสียงดัง
ทำให้รบกวนนักศึกษาที่เขากำลังอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบกลางภาคอยู่
พอโพสต์ไปเนี่ยค่ะมันเลยกลายประเด็นที่ทั้งสองฝ่าย
ก็มีการตอบโต้กันไปมาครับคนในชุมชนเองก็บอกว่า
ที่นักศึกษาล่ะเมา เสียงดัง
ขับรถตกน้ำชาวบ้านในพื้นที่ยังไปช่วยเลย
ขับรถชนชาวบ้านก็มีเขาไม่เอาความก็เยอะ ใช่ทีเนี้ยค่ะ
ทางพระที่เขาบวชใหม่นะคะทางญาติของพระที่จัดงานบวช
เขาก็บอกว่าเขาจัดงานตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
จบเรื่องได้ไหมนี่มันวันที่เท่าไหร่แล้วโต้กันไปโต้กันมาในโลกออนไลน์
เรื่องมันบานปลายไปจนถึงเรื่องการเมืองอะพรรคเพื่อไทยอะ ใช่
อันนั้นเขาก็เคลียร์ไปแล้วก็เป็นคนที่ไปช่วยผู้สมัครของพักในพื้นที่ของเขาเนี่ย
เดินแจกป้ายหาเสียงอะไรพวกนี้ไปโพสต์ต่อว่านักศึกษาไง
ทางพักเขาเลยไล่ออกจากทีมงานไปแล้วเมื่อวานนี้ก็ไปเคลียร์ใจกันตอนค่ำเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีประเด็นว่าทำไมไปดูถูกคนในชุมชน อืม
เช่นกรณีสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ได้มีการโพสต์ข้อความเป็นลักษณะของแถลงการ อืม
แล้วเปิดประเด็นว่าจากกรณีเด็กแว้นอย่างนี้
คนในชุมชนก็เลยบอกว่าทำไมต้องมาเรียกว่าเด็กแว้นด้วย
ไม่ได้เป็นเด็กแว้นซะหน่อย โอ้โหคุณผู้ชมอันเนี้ย อืม
คือโต้กันไปโต้กันมาเยอะมากนะคะ ทีนี้ค่ะล่าสุด ครับ
ทางพนักงานเก็บเงินเทศบาลเมืองคลองหลวงเขาออกมาชี้แจงนะคะ
เพราะว่าการจะจัดงานแล้วก็เปิดเพลงในลักษณะแบบนี้ต้องขออนุญาตครับ
นายโชคชัยคงสิทธิ์เขาบอกว่าทางเจ้าภาพขออนุญาตแล้ว อืม
ในเรื่องของการใช้เสียงขออนุญาตไปหนึ่งถึงสี่มีนาคม
เขาก็ได้กำชับเจ้าภาพไปแล้วว่าใช้เสียงได้แต่อย่าดังมากเกินไปนะเพราะอยู่ในเขตชุมชน
ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพของแต่ละงานว่าจะใช้เสียงดังขนาดไหนถ้าถามว่าทางเทศบาลกำหนดไหม
ว่าใช้เสียงกี่ดีซีเบลอะไรยังไงเทศบาลบอกว่ามันไม่ได้กำหนดถึงขั้นนั้นน่ะ
แค่ขอความร่วมมือว่าอย่าดังมากอะเปิดได้แต่อย่าดังอย่างเงี้ยค่ะครับ
ทีนี้ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตก็เลยแถลงข่าวเลยก็แล้วกัน
จะได้จบปัญหาเอาทุกฝ่ายมาเจอกันมาคุยกันแล้วก็แถลงข่าวเมื่อช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมานะคะ
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีตัวแทนชุมชน ซึ่งก็คือชุมชนคุ้งผ้าพับนะคะ
มีครอบครัวของพระที่บวชมีตัวแทนของสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็ร่วมกันหารือคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะเพราะว่ามันกลายเป็นประเด็นที่ตอบโต้
กันไปมาแล้วมันก็ลุกลามนะคะกลายเป็นเหมือนว่ามีการข่มขู่กันไปกันมาแบบเนี้ย
นักศึกษาออกมาบอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะไปด่า ไม่ได้มีเจตนาจะไปดูหมิน
แต่ว่าคนที่เข้าไปแสดงความเห็นนะคะไปคอมเมนต์ไปอะไรแบบนี้
มันห้ามเขาไม่ได้ ใช่ ใช่ อ๋อนี่หมายถึงคนที่เขาโพสต์คลิปใช่ไหม
เขาก็เลยบอกว่าคนที่ไปคอมเมนต์เนี่ยมันไม่รู้จะห้ามเขายังไงอะอืม
บางทีก็คอมเมนต์ในลักษณะที่ไม่สุภาพก็เลยเกิดปัญหาทำให้ตอบโต้กันไปมาแบบรุนแรงอะค่ะ
จะขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะคะก็คือส่วนตัวค่ะ
เป็นคนที่โพสต์ โพสต์ดังกล่าวไปก็คืออย่างที่ทุกท่านน่าจะได้อ่านแล้ว
ก็คือเป็นโพสต์เรื่องเกี่ยวกับเสียงที่เข้ามารบกวนเป็นสำคัญนะคะ
แต่ว่าขออนุญาตยืนยันตรงนี้ว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะด่าทอหรือว่าเอ่อ
หมิ่นต่างต่างต่อชุมชนนะคะทุกท่านก็น่าจะได้อ่านแล้วว่าเอ่อ
ส่วนตัวส่วนตัวที่ได้โพสต์ลงไปค่ะเราไม่ได้มีการใช้คำหยาบแต่อย่างใดเลย
ทางตัวเราเราไม่ได้มีเจตนาที่จะเริ่มไปคุกคามหรือเอ่อ
ด่าทอทางชุมชนแต่ว่าอาจจะด้วยความเข้าใจผิดกัน
ทางชุมชนเลยอาจจะมีการเข้ามาคอมเมนต์พอเริ่มเข้ามาคอมเมนต์ปุ๊บ
ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้มีการตอบโต้อะไรแต่ว่าทางเพื่อนนักศึกษาเองพอเห็นว่า
เฮ้ยคนคนด้านเราเพื่อนเรานะหรืออาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึง
เริ่มที่จะโดนทางด้านชุมชนเนี่ยเข้ามาทำการต่อว่าทำการแบบว่า
ข่มขู่ในหลายประเด็นก็ทำให้เพื่อนนักศึกษาของเราอาจจะด้วยความเป็นห่วงเราอะค่ะ
เขาก็เลยเข้ามาเพื่อที่จะมาตอบโต้อีกฝ่ายตัวเบนเองเบนก็ต้องขอโทษทางด้านพี่
ในชุมชนในส่วนของเพื่อนเราที่ใช้คำรุนแรง
ทางเราเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยครับคือว่าจบแล้ว
ขอโทษน้องๆนักศึกษาด้วยนะที่เขาโพสต์เข้ามาอะไรกันเนี่ยครับ
อืมดีนะคะถ้าจบประเด็นโต้แย้งกันไปมาได้นะคะ
ทางศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานรมิตกุลรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็นั่งตรงกลางเลยนะคะเจรจากลายเกลี่ยกันเรียบร้อยเขาก็บอกว่า
อาจารย์ก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นปัญหาของแค่คนบางกลุ่มเท่านั้น
แล้วก็เกิดการโต้เถียงกันในโลกโซเชียลก็เลยเนี่ยค่ะต้องรีบรีบหาข้อยุติให้ได้
งั้นมันบานปลายก็เลยเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยกัน
มาปรับความเข้าใจกันขอโทษซึ่งกันและกันแล้วเรื่องมันก็จบ
ชุมชนเองเนี่ย เอ่อ เขาก็อยู่มาก่อนธรรมศาสตร์นะครับ
พูดตรงๆก็พูดถูกในแง่นั้นนะครับเราก็ต้องอยู่แล้วทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น
นะครับไม่แย่ลงทีนี้พอมันมีปัญหากระทบกระทั่งกันเนี่ยก็
ว่าแบบนี้แหละครับก็มาแก้ปัญหากันพูดคุยกันนะครับ
ทางชุมชนเองก็ขอโทษนะครับที่มี บางคนในชุมชนที่โมโหเกินไป
เราใช้ถ้อยคำรุนแรงเกินไปทุกฝ่ายก็จะช่วยกันอย่างเงี้ยครับ
ก็จบนะครับว่าง่ายๆเราถือว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนของเรา นะครับ
ก็เป็นเรื่องดีสำหรับทุกฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายชุมชนด้วย
ทางฝ่ายนักศึกษาผมด้วยนะครับทุกฝ่ายด้วยนะครับ
ก็เป็นบทเรียนครับว่าโลกโซเชียลมีเดียเนี่ย
ต้องใช้ แบบ ไม่ใช่ด้วยความโมโห นะครับ
หรือใช้แบบถ้อยคำที่มันนำไปสู่การทะเลาะกันหรือเกลียดชังกัน

ทีนี้นะคะหลังจากนี้ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการร่วม
มีตัวแทนจากฝ่ายชุมชนคุ้งผ้าพับ ตัวแทนนักศึกษา ตำรวจสภคลองหลวง
ก็จะยกปัญหาต่างที่เกิดขึ้นระหว่างทางมหาวิทยาลัยกับชุมชน
มาแก้ปัญหาในระยะยาว
เดี๋ยวจะมีการประชุมร่วมกันทุกเดือนเลยค่ะ
จะได้ให้คนในชุมชนกับทางสถานศึกษาเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะ
ส่วนการร้องเรียนระหว่างนักศึกษากับชุมชนนะคะ
เช่นชุมชนบอกว่าทีนักศึกษาเมาล่ะเมาแล้วเสียงดังเนี่ย
ทางมหาวิทยาลัยบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเดี๋ยวจะตรวจสอบให้
ส่วนกรณีที่นักศึกษาบางกลุ่มร้องเรียนปัญหาที่เกิดขึ้นผ่าน
นายชัชชาติสิทธิพันธ์แก่นำพักเพื่อไทยอะค่ะ
อาจารย์ปริญญาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไหนนักศึกษาก็ร้องเรียน
ผ่านทางพักเพื่อไทยผ่านทางนายชัดชาตินะ
ก็นายชาติชาติลงพื้นที่ไปหน่อยไปฟังปัญหาของชุมชนด้วย
จะได้มีแนวทางแก้ไขปัญหาทั้งสองฝ่าย อืม
คือเรื่องนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับหลายกรณีนะ
บางครั้งคู่กรณีกันเองเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรหรอก
มันเป็นพวกผสมโรงอะ กองเชียร์ไง
เชียร์กองให้กำลังใจไปคอมเมนต์ไปแสดงความเห็นเนี่ย
เหมือนงานบวชวัดสิงห์อะใช่อ่าถามว่าพระกับพ่อแม่พระ
กับโรงเรียนเนี่ยเขาไม่ได้เจอเจออะไรกันเลยนะ
แต่ไอ้พวกที่บุกเข้าไปที่โรงเรียนเนี่ยคือพวกกองเชียร์ทั้งนั้นนะใช่
แต่เขาไม่ได้ตอบโต้อะไรกันโดยตรงมันกลายเป็นกองเชียร์
เพราะฉะนั้นต้องคิดกันให้ดีนะ